ว่าเจ้าของกิจการเราวันนี้นะฮะแซ่บตั้งแต่ชื่อร้าน
แม่ค้าก็แซ่บรสชาติก็แซ่บครับ ใช่แล้วล่ะครับเฮียป้อง
เมื่อกี้นี้เนี่ยตัวผมเองได้ลองชิมมาแล้ว
ต้องบอกเลยว่าซีด แซ่บไม่หายเลยล่ะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความแซ่บจัดจ้านย่านรัชดา
ก็ต้องยกให้กับร้านนี้เลยครับแซ่บวันร้านส้มตำในตำนาน
ด้วยเมนูอาหารอีสานแซ่บที่เห็นแล้วก็ทำเอาน้ำลายยายไหลย้อยกันแทบทุกรายนี่แหละครับ
ความอร่อยถูกพูดถึงกันปากต่อปากจนเป็นกระแสที่โด่งดัง
และถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้เจ๊วันเจ้าของร้านมีทุกวันนี้ได้ต้องยกเครดิตให้กับเมนูนี้เลยครับ
ตำซั่ว เมนูที่เผ็ดแซ่บเป็นเอกลักษณ์แบบไม่เหมือนใครนี่แหละครับ
เพราะเป็นเจ้าแรกที่ใส่เครื่องแบบจัดเต็มทั้งถั่วงอกปลากรอบกากหมูโอ้โห แซ่บ
อย่าบอกใครเชียวล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะเจ๊วันจ๋า โอ้โห ชุดใหญ่ โอ้โห
น้ำลายมันเริ่มมาแล้วฮะ เหรอ มันสอมันสอน้ำลายสอเนาะ น้ำลายสอต้องบอก
วันนี้ดีใจมากนะคะได้มาเจอพี่วันตัวจริงเสียงจริง
ขายมานานแค่ไหนแล้วคะ โอ้โห ปีอะ เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นทำไมเราถึงตัดสินใจมาเปิดร้าน เมื่อก่อนเอ่อ
คือเรียนหนังสือก็จบแค่ปหกใช่ไหมคะไม่ได้เรียนต่อ
เพราะว่าที่บ้านฐานะยากจนก็เลยเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อายุสิบสี่มาทำงานอยู่กับญาติอยู่กับลุงก็เป็นเด็กเสิร์ฟ
ที่ร้านลุงนะคะอยู่ส้มตำหน้าปั๊ม ก็คือร้านส้มตำของคุณลุง
มาช่วยลุงเสิร์ฟ ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็พอแต่งงาน
มีครอบครัวก็เลยขอคุณลุงบอกว่าคุณลุง
หนูขอไปไปเปิดร้านเองนะจะไปค้าขายเอง ค่ะ
มีครอบครัวแล้วเมื่อก่อนจะเป็นร้านเล็กเล็กนะคะ
อยู่ตรงรัชดา ก็คือที่ปัจจุบันค่ะที่ปัจจุบันนะคะ
ก็มีรถเข็นเล็กเล็กมีโต๊ะสองตัว นี่คือจุดเริ่มต้น
สุดยอดเปิดกลางวันหรือกลางคืนอะ

ทำไมถึงชื่อร้านแซ่บวัน เออ เอ่อร้านแซ่บวันคือเป็นเป็นหนูชื่อวัน
ก็เลยชอบแซ่บเผ็ดก็เลยไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรดีก็ชื่อร้านแซ่บวันนี้แหละ
กลายเป็นเก๋ไปนะ ติดหู ใช่ ตั้งไว้แซบวันกะว่าจะเปิดสาขาสองชื่อแซบทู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

นี่แหละครับทำให้แซ่บวันเปลี่ยนจากร้านส้มตำเล็ก
กลายเป็นร้านใหญ่โตอย่างที่เห็นทุกวันนี้นี่แหละครับ
ใบตองอะทราบมาว่าร้านของเจ๊วันอะ
เมนูตำซั่วเนี่ยเขาขายดีขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยอยากทานมาก
ร้านแซ่บวันเนี่ยแต่ฉันอยู่ไกลฉันยอมจ่ายค่า Delivery ค่าส่งอะ
แพงมากเขาบอกไกลที่สุดตรงไหนคะ
ไกลที่สุดตรงปฐุมตรงแถวคลองเจ็ดนะคะ โอ้โห
กว่าบ้านผมไปอีกคลองหนึ่ง นั่นไกลจริงนะ
โอ้โห เรียกว่าสั่งตำซั่วกันข้ามจังหวัดเลยล่ะครับเนี่ย
เฉพาะค่าส่งอย่างเดียวเนี่ยก็ล่อไปเกือบหกร้อยบาทแล้วล่ะครับ
เพื่อแลกกับการลิ้มลองเมนูในราคาหลักสิบถ้าของเขาไม่เด็ดจริงนะครับคุณผู้ชม
ลูกค้าคงไม่ยอมลงทุนขนาดนี้แน่นอนที่สำคัญครับเจ๊วันเขามีบริการส่งอาหารแบบเดริเวอรี่
เป็นของตัวเองมานานแล้วด้วยก่อนที่ทุกวันนี้จะมีบริการจากหลากหลายเจ้าเข้ามาให้เลือกซะอีก
ซึ่งความอร่อยของส้มตำร้านเจ๊วันนั้นมัดใจลูกค้าไปทั่วทุกพื้นที่จริงล่ะครับ
บางคนถึงขั้นนำส้มตำเจ๊วันเอาไปทำเป็นอาชีพเสริม
รับจ้างฮิ้วเอาไปขายต่อก็มีนะครับบวกเพิ่มเข้าไป
เริ่มต้นออเดอร์ละยี่สิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทเชียวแต่ลูกค้าทุกคนก็พร้อมจ่ายกันทุกราย
ก็เพราะว่าใครก็อยากลองลิ้มรสชาติสุดจี๊ดจัดโดยฝีมือเจ๊วันนี่แหละครับ
ไหนพี่วันก็มาแล้ว
อยากจะรู้สูตรตำซั่วจังเลย เออ ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับป๊าอามเจ๊วันมาเยือนรายการทั้งที
ก็ไม่พลาดที่จะมาเผยสูตรตำซั่วรสแซ่บที่ใครก็อยากรู้
ว่าทำยังไงกันนะถึงทำให้รสชาติถูกใจลูกค้า
ขายดิบขายดีขนาดนี้ เอาขั้นตอนแรกขั้นตอนแรก
เริ่มค่ะ ขั้นตอนแรกใช่ไหมคะ พริกก่อนเลยครับ
อันนี้เป็นพริกอะไร โอ้โหพริกหัวเรือใช้หัวเรือ พริกหัวเรือค่ะ ใช้พริกหัวเรือ
ใส่ประกอบเลยเหรอคะ ใช่ประกอบ โอ้ใส่ประกอบเลยผมช่วยครับ
ตอนแรกคิดว่าปลากรอบนี่ต้องไว้หลังสุด ประกอบต้มมันจะต้มเสร็จไปในนี้ค่ะ
ปลากรอบตำกับพริก นี่นี่นี่อยากให้ดูในครก คืออันแรกเดี๋ยว
ก่อนนะครับ วิธีตำก็คือตำประกอบให้ละเอียดไปกับ ค่ะ พริก
กับกระเทียมใช่ แต่ปิ้งหัวเรือมันจะแพงนิดนึง ใช่
แต่มันจะมีเอกลักษณ์ อุ้ย จริงมะนาวฝาลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
โหผมชอบมากเลยฝาด้วยที่ อันนี้คือ น้ำปลาร้าทำเองป่ะ
ปลาร้าปลาร้าทำเองค่ะ นี่สูตรใครสูตรมันครับปลาร้านี่ เอง
น้ำตาลปี๊บค่ะ อ๋อนี่น้ำตาลปี๊บก็ด้วย ปี๊บมีด้วย
ปี๊บด้วย อะมีอะไรเอาอะไรอีกครับเอาอะไรอีกครับ
พวกตำๆอย่างเงี้ยต้องผู้หญิงนะ จริง คลุกไปเลยก็ได้
คลุกไปแบบนี้ อ๋อเอาละเป็นตำซั่วแล้วแบบเนี้ย
ใส่ขนมจีนลงไปถั่วฝักยาว ถั่วใส่ทีหลังเลย ได้ค่ะ
จี๊ดมาเลยอะแต่สูตรของเจ๊วันธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือถั่วงอกนั่นเองล่ะครับ
โรยใส่ใบสารแหน่ตามด้วยกากหมูเจียวใหม่ใหม่
นี่นะฮะตำซั่วแซ่บวันนะครับครับ
คือเห็นบอกว่าจานนี้ทีเด็ด

พี่วันถึงขั้นต้องเตรียมไว้เลยเหรอหรือยังไง

คุณลุงอาศัยครูพักลักจำและเมื่อโอกาสมาถึงเจ๊วันก็ลุยเปิดร้านเป็นของตัวเอง
สร้างสรรค์เมนูตำซั่วจนลูกค้าติดใจในรสชาติจนต้องบอกต่อความอร่อยปากต่อปาก
ทำให้ร้านแซ่บวันขายดีมีชื่อเสียงในย่านรัชดามานานกว่าสามสิบปี
เจ๊วันสามารถเอาชนะความจนได้สำเร็จสร้างเนื้อสร้างตัวพร้อมดูแลครอบครัว
อีกหลากหลายชีวิตให้อยู่ดีกินดีมีอาชีพที่มั่นคงอย่างเช่นทุกวันนี้
สุดยอดไปเลยล่ะครับ แล้วพี่วัดขายดีแบบนี้นะครับ
ก็เข้าใจว่าอะสินค้าต้องมีมีคุณภาพอร่อยทำเลดีนะฮะใช่
นอกจากนั้นครับบูชาอะไร เออเป็นกำลังใจ

กล้วยมะพร้าวสับปะรดส้ม
ชมพู่ เอ่อขนม ค่ะ

อันนี้ ก็ บูชาเจ้าที่เจ้าทางบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราบอก ใคร

ผู้ชายแบบนี้มาตลอด ค่ะทุกวันค่ะ ทำทุกวันไหมคะ ล่าสุดเนี่ย
พี่วันเขาออกสินค้าตัวใหม่ นั่นก็ คือ อ่า ใช่ค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บวันค่ะ
น้ำปลาร้า ปลาร้า จากแซ่บวัน ค่ะ ค่ะเพราะลูกค้าเรียกร้องน้ำปลาร้าเยอะมาก
ทางร้านก็เลยคิดค้นกับลูกสาวรสชาติเหมือนกันมาทานที่ร้านเลยค่ะค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจจะสั่งซื้อทางช่องทางไหนได้คะ ก็เข้าไปในเพจร้านแซ่บวันได้เลยค่ะ
เพจเฟซบุ๊คแซ่บวันสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้าก็สั่งได้เลย
สั่งได้เลย ค่ะ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ จัด ส่งทั่วประเทศอ่า
แต่สำหรับใครนะฮะที่อยากได้สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ครับวันนี้พี่วันนะฮะเอามาฝากแฟนแฟนรายการเราเฮ้ย
ถึง ยี่สิบ รางวัล ว้าว ก็ ยี่สิบ ท่านแรกใช่ไหมคะ ค่ะ
แคปถ่ายรูปหน้าจอโพสต์เฟซบุ๊กแฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง ค่ะ
ยี่สิบท่านแรกทางร้านแซ่บวันจะส่งน้ำปลาร้า
ให้กับลูกค้าคนละสองขวดที่บ้านได้เลยนะคะ อ่าย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้
คุณผู้ชมถ่ายรูปในรายการแบบนี้เลยแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณนะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง ยี่สิบ ท่านแรก อย่าลืมนะ
ตั้งเป็นสาธารณะด้วยเราจะได้เข้าไปตรวจสอบว่าคุณโพสต์จริง
เอาไปลองถูกใจสั่งเป็นรังได้ อยากจะไปทานแซ่บวัน
ตอนนี้มีสาขาตรงไหนบ้างครับพี่วันครับ เอ่อมีตรงรัชดาตรงข้ามบิ๊กซีหนึ่งที่
ก็ตรงรัชดาซอยห้าหนึ่งที่ ประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบเจ็ดหนึ่งที่ อ่า ครับ
พหลโยธินสามสิบสี่หนึ่งที่แล้วก็ตรงสุขสันต์หนึ่งที่ ครับ
แล้วก็ตรงสถานทูตลาว สุดท้ายนี้นะฮะอยากจะขอเคล็ดลับจากพี่วันหน่อยนะครับว่า
ทำอย่างไรฮะถึงจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีที่มั่นคงและยั่งยืนแบบนี้ครับพี่วัน
ส้มตำร้านเล็กข้างถนนใช่ไหมคะต้องสู้แล้วก็อดทนกับอุปสรรคทั้งหลาย
แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงทุกวันนี้เพื่อพ่อแม่ที่รออยู่ข้างหลังค่ะ นี่ไงอ่า
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วันนะฮะเจ้าของร้านแซ่บวันด้วยนะครับ
ที่วันนี้ขนอาหารมาให้เราได้ชิมกันนี่เรียกว่าเพียบเลยนะครับ
กับวิธีทำนะฮะสูตรไม่รับมาปรับใช้ให้ทำกันตามกันได้เลยนะครับ
จะได้รวยรวยรวยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่วันครับ